ชามเกาเหลาทำไมหล่อนกลัวตกยุคตกอีไม่อินเทรนด์เหรอแองจี้โพลิพัสทำไมต้องเอา

อะไร ใหม่เขาบอกใหม่ ไม่ใช่หนูไม่บอกมาหนูใส่อยากใส่เฉยๆ ประชดประชันคุณนายใหม่เหรอ ฮัทหล่อนประชดประชันคุณนายใหม่เหรอ แค่ใส่เฉยๆน้องพี่น้องก็ใส่เครื่องหัวอยู่แล้ว headband อ๋อใส่
หัวอยู่แล้ว ปกติเฮดแบรนด์ใช่ไหมล่ะ คุณเอานี้ดีกว่า ผมอยากรู้ตอนนี้เขามีฉายาของคุณใหม่ คืออะไรผมไม่เข้าใจอะ ดวก ดวกอุดวก
อันนี้ ก็ดาวิกาดาวิกาไง

ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรก็มีคนดวกก็เลิศจะตาย
แต่เขาอ่านว่าเป็นเป็นน้องดวก

อ้าวเร็วสิเดี๋ยวหมดเวลา เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ

ดวกดาวิกา ไม่ใช่ดีออกดีออก

ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่ออักษรย่อหรืออะไรหรือเปล่านะฮะ
ถึงทำได้ให้ ดีเจชื่อดัง ใครอะใครวะดีเจชื่อดัง ทำไมเหรอ?
ก็คุณมีคุณดีเจชื่อดัง ไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นดีเจแล้ว
อ๋อคุณเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ดีเจมดดำแล้ว ฉันไม่ได้เป็นดีเจมาตั้งนาน
พูดไปต่อไปเออเรียกนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาโฮเน่
ออกสื่อแบบสั้นว่าน้องดวกหรือน้องด้วกเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก็ไม่วายโดนบรรดาขาเมาแอบไปตีความใหม่ว่าฉายาในแง่รบของของใหม่ดาวิกาแน่นอน
เมื่อวานนี้งานเปิดหนังสือป้าตือป้าตือเกี่ยวกับความคิดของป้าตือเขาเนี่ย
ดาวิกาก็ไปนะว่าแม่ลูกกันเขาเป็นแม่ลูกกันใช่ไหมนะ
เจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับกองทัพสื่อมวลชนที่ไปรอใหม่ดาวิกาเลยนะฮะ
ถึงกระแสถึงกระแสดราม่าที่ว่าเฮเลน เฮเลนเนี่ยนะ
เฮเลนปวรมันเปลี่ยนชื่อเป็นปวรา ศิ ริสาแ อบโพสต์ ข้อความแกะเจ้าแขวะเจ้าไอ้ใหม่เนี่ยเหมือนกันว่าเฮ้ย หมายถึงเฮเลนไปโพสต์ภาพบางภาพที่แบบ เออป วลิสาปวลิสา
แขวะคุณนายใหม่ได้ใหม่ได้เห็นบ้างหรือยังไม่ทราบเลยค่ะไม่มีความคิดเห็นเลยค่ะได้เห็นภาพหรือเปล่านางก็ไม่ทราบใหม่ innocent

แต่ก็ต้องแอปทำไป รู้ ฮะ มันด่าจนชินไงนึกออกป่ะเจอแต่ข่าว เออถ้าสมมติมีคนชมสิอุ้ยวันนี้อะไรเกิดขึ้น แล้วลักษณะจะ คุณรู้ไหมเวลาคนด่าคุณ แต่คุณไม่ค่อยคนโดนคนด่า คุณคุณไม่ค่อยโดนคนด่า ชินกับคำด่าไปแล้ว
ข่าวอย่างนี้จบจากชมพู่มาเจอข่าวอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ย

ทำให้เรามองเรื่องราวต่างอย่างมั่นคงมากขึ้นนะฮะ
แล้วก็รู้ว่าใครรักเราที่จริงจัง

รู้ยังว่าตอนนี้มีอักษรย่อนะน้องด้วก

อาจจะเป็นแค่ตัวย่อเรียกหนูหรือเปล่านางว่าอย่างนี้